คุณผู้ชมช่วงนี้มันก็เป็นช่วงใกล้สิ้นปีแล้ว
ใกล้จะถึงเทศกาลแห่งความสุข
บางคนเขาบอกว่าความสุขคือการได้เป็นผู้รับ
บางคนบอกว่าความสุขคือการได้เป็นผู้ให้

ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าพูดถึงวันคริสต์มัสแล้วเนี่ย
ก็จะต้องมีซันตาครอสมาเป็นคนให้ของขวัญ

คุณเคยเห็นซานตาคลอสตัวจริงหรือยัง

หนูเด็กเนี่ยหน้าตาเขาเป็นแบบไหน

ไม่ได้มาคนเดียวมากับกัปตันอเมริกา
โอ้โหเป็นฮีโร่ที่ฮอตฮิตมาก
ใช่แล้วมีสไปเดอร์แมนมารอรับตุ๊กตาด้วยนะ
ดูโปรโมชั่นดีๆรับซักผ้าห่มนวมด้วยนะคะ

คุณผู้ชม ซานตาคลอสเนี่ยเขาเดินสายมาแจกของจริงนะคะ
ก็คือที่บริเวณหน้าร้านลอนดรี่เบอร์แปดเนี่ย Laundry Number Eight เนี่ยนะ
อยู่ที่ถนนราชบำรุงตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านประชาชนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แถวนั้นเนี่ยก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
เขาพบกับชายคนนึงที่แต่งตัวเหมือนซันตาคลอสแบบนี้
แล้วก็เดินสายมาแจกของขวัญให้กับเด็กไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา
ผ้าห่มอะไรต่างแบบนี้แจกให้กับเด็กตามบ้านเรือนเลย
แล้วก็เดินไปตลอดถนนสายนี้
มีกระดิ่งด้วยนะคะเขย่าไป
นี่โฮโฮโฮโฮ

เขามาพร้อมกับพี่กับนะคะพี่กัปตัน
พี่กัปตันคนนี้ก็มาร่วมแจกของ
ไม่ใช่กับข้าวนะครับ กัปตันอเมริกาครับ
ใช่ก็มาแจกของขวัญพร้อมกันนะคะ
คือคุณผู้ชม คุณพี่คนนี้เขาเป็นซันตาคลอสที่มาแจกตุ๊กตาให้กับเด็กเนี่ย
ชื่อว่าคุณพี่ยงยุทธ์แสนดี
ยงยุทธ์จริงแล้วอาชีพของเขาก็คือเป็นพ่อค้าขายหมวกมือสองค่ะ
แต่ว่าที่เขาต้องออกมาแต่งตัวเป็นซันตาคลอสใจดี
ขี่รถคู่ใจมาแจกของให้เด็กแบบนี้
เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อสมัยเด็กเนี่ย
เขาเชื่อว่าวันคริสต์มัสจะมีซันตาคลอสมาแจกของขวัญถูกไหม
แต่ว่าตัวเขาไม่เคยได้ของขวัญจากซันตาคลอส

คือเด็กทุกคนก็จะคิดว่าซาตาคลอสจะมาให้ของขวัญในวันคริสต์มัสนั่นแหละ
โตมาก็เลยมีแนวคิดขึ้นมาว่า
ถ้าเขามีโอกาสนะเขาจะมาสร้างความสุขมาคืนความสุขให้กับเด็ก
ด้วยการออกไปแจกของขวัญด้วยตัวเองแบบนี้
หลังจากนั้นค่ะพอใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มัสในทุกปี
เขาก็จะแต่งตัวเป็นซันต้าแบบนี้
ขี่รถคู่ใจแล้วก็ขี่จากไหนรู้ไหม
ระยองไปเชียงใหม่เลยไปจนถึงเชียงราย

และพี่คนนี้เขาทำแบบนี้มายี่สิบหกปีแล้วคุณผู้ชม

มาตั้งโต๊ะแจกของขวัญให้กับเด็กแบบนี้เลย
ฟังแล้วประทับใจนะคุณเนาะ
ประทับใจในความน่ารักของพี่เขา
แล้วก็สิ่งที่พี่เขาอยากจะมอบความสุขให้กับน้องหนู

ต้อนรับใกล้เทศกาลแห่งความสุขที่จะมาถึง
ก็จริงแล้วเนี่ยก็จะมีบรรดาผู้ใจบุญเนี่ย
เขาบริจาคสมทบทุนมาให้ครับ
บางคนเขามีตุ๊กตาเก่าของเล่นเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว

เขาก็จะไปซื้อตุ๊กตาแล้วก็เอามาแจกน้องๆหนูๆแบบนี้นะบางคนบางที่อยากได้เป็นผ้าห่มก็มีผ้าห่มแจกเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวด้วยอะไรแบบ นี้ ใช่
ดิฉันจำได้เลยเคยอ่านข่าวนี้มาหลายปีแล้วหลายครั้งแล้ว
เราก็จะเห็นพี่คนนี้ออกมาแจกของขวัญให้กับน้องเป็นประจำตลอดเลย
แล้วเขาทำอย่างต่อเนื่องด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะคุณผู้ชมว่า
ความสุขของคนเรามันมีหลากหลายรูปแบบ
บางคนมีความสุขที่ได้เป็นผู้รับบางคนมีความสุขที่ได้เป็นผู้ให้ นะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับซานต้าเขาชอบแจกของขวัญส่วนตัวฉันชอบแจกความรัก